ไปดูการเมืองในเพื่อนบ้านประชาคมอาเซียน
ที่ตอนนี้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ

หลังจากที่ได้เลือกประธานสภาล่างและสูงไปแล้วนะครับ
นั่นก็คือการเลือกประธานาธิบดี
แม้ว่าบทบรรยัติตามรัฐมนูลนั้นจะทำให้นางองซานซูจี
ไม่สามารถที่จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีได้นะครับ
แต่ก็ยังคงมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการที่จะแก้ไข
แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็มีคำถามตามมานะครับว่า
ซูจีจะรับตำแหน่งในรัฐบาลชุดใหม่หรือว่าจะกุมบังเหียนอยู่หลังม่าน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นภาพจากสถานีโทรทัศน์ลุดดอร์
ขณะถ่ายทอดสดการเปิดประชุมสภาสูงนัดแรก
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งก็มี ผู้แทนทั้งที่เป็นสัดส่วนของ กองทัพ
และที่ได้รับเลือกจากทั่วประเทศ
รวมถึงในรัฐที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ เช่นนายวินซอร์จากรัฐคชิน
ที่มีหลายประเด็นที่อยากผลักดันเพื่อพัฒนาประเทศ
เขาบอกว่ามีหลายประเด็นที่จะต้องทำให้เสร็จสิ้น
ทั้งเรื่องการศึกษา สังคม และภาคเศรษฐกิจ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่ในรัฐของเขาเท่านั้น
แต่หมายถึงทั้งประเทศต้องทำไปพร้อมกัน
ซึ่งเขาก็เชื่อว่ารัฐบาลจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เราได้เห็นในประเทศอื่น
โดยการประชุมยังมีการเลือกนายแมนวินไข่ตัน
เช่นเดียวกับสภาล่างที่มีการเลือกนายวินมยิน
ซึ่งนี่ก็ไม่ผิดความคาดหมาย
ราวร้อยละ แปดสิบ ของที่นั่งทั้งหมด
ภารกิจสำคัญลำดับต่อไปของสภาพม่าคือการเลือกประธานาธิบดี
แทนที่พลเอกเต็งเส่งที่กำลังจะหมดวาระในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้
แต่จนถึงขณะนี้รายชื่อผู้ชิงตำแหน่งจากทั้งฝากกองทัพ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะเป็นผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้
แทนนางองซาน ซูจี ซึ่ง รัฐธรรมนูญ จำกัด สิทธิ์ไม่ให้เธอ เป็น ผู้นำพม่า
มีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือนางองซานซูจี
และเธอก็ยังไม่หมดหวังที่จะแก้รัฐธรรมนูล
เพื่อเปิดทางสู่การเป็นประธานาธิบดี
ที่เปิดเผยกับสำนักข่าวอิรวดีว่า
โดยเฉพาะการเปิดประชุมสภาร่วมนัดแรกในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้
ปลดล็อกนางองซานซูจีให้เป็นประธานาธิบดี
นางองซานซูจีต้องเป็นประธานาธิบดี
และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ให้ได้
ไม่ต่างจากนางองซานซูจีที่กล่าวกับผู้สื่อข่าวอย่างแบ่งรับแบ่งสู้
เส้นตายของการเสนอชื่ออยู่ในเดือนมีนาคม

การแก้รัฐธรรมนูลให้ซูจีเป็นประธานาธิบดี
เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้
โดยเฉพาะสัญญาณจากหนังสือพิมพ์เมียวดี
กระบอกเสียงของกองทัพที่เขียนบทความเผยแพร่ในวันเปิดสภาว่า
จะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ประเด็นคุณสมบัติประธานาธิบดีได้
นางองซานซูจีก็มีทางเลือกอยู่ไม่กี่แนวทาง
คือนางซูจีอาจเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลใหม่
ในตำแหน่งที่เปิดช่องและเหมาะสมกับเธอ
เช่นการเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ขณะที่บางคนก็เชื่อว่าเธออาจจะอยู่หลังฉาก
รอจนกว่าสถานการณ์จะเปิดทาง
ให้มีการแก้รัฐธรรมนุนได้อีกครั้ง
และเมื่อนั้นเธอก็จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำหญิงของประเทศพม่า